คุณผู้ชมครับมาตรการที่เราจะสั่งซื้ออาหารจากร้านอาหารในห้าง
หรือว่าล่าสุดเราไปซื้อแล้วก็รอรับได้
แล้วรอตรงไหนงงไหมฮะยังงงอยู่ไหมครับ
ท่านยังงงอยู่นะครับฟังจากคลิปนี้ฮะ
สรุปแล้วนะคะ ถ้าเราจะไปซื้ออาหารในห้าง
พิการสรุปทำยังไงกันแน่งงไปหมดแล้วข่าวมั่วไปหมดแล้ว
บอกว่าท่านผู้ชมไม่ต้องงงนะคะ
วันนี้เราก็ได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วว่า
การไปซื้ออาหารที่ห้างเนี่ยทำได้ใน สาม ลักษณะด้วยกัน
ทางห้างจะต้องจัดพื้นที่บริเวณอาจจะใกล้ๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะ
ให้วางอาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปอันนั้นให้วางขายได้

คือแต่ละร้านที่อยู่ในห้างเนี่ยก็จะเตรียมอาหารมาขายอยู่บนโต๊ะ
ถ้าอยากกินอย่างอื่นอยากโทรสั่งล่วงหน้าแล้วไปรับ

ถ้าเรารู้เบอร์ของร้านที่อยู่ในห้างอยู่แล้วโทรไปสั่งล่วงหน้า
อันนั้นก็ได้ให้ห้างเนี่ยเอาอาหารที่เราสั่ง
มาวางไว้ที่จุดที่ห้างเตรียมไว้นะคะ
แล้วก็กรณีที่สามอย่างที่น้องกะน้องกวางทำบ่อยๆก็คือ

ไม่เข้าใจเลย นั่นไง เออคืออย่างนี้ เอาเป็นว่าคุณต้องรู้เบอร์ตรงของทางร้านอะ
แล้วก็คุณไปรอรับได้ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของห้างที่เขาจะจัดเอาไว้
ร้านของเขา แต่เขามีร้านของเขาในห้างทีนี้เนี่ยคำถามคือแล้วร้านเหล่านี้เนี่ยจะขายคนข้างนอกยังไง
แล้วคุณนะคุณลูกค้าคุณต้องรู้เบอร์ตรงที่ร้านนะแล้วสั่งร้านแล้วให้ร้านเนี่ยเอาของมาวางไว้
แล้วคุณก็โอนตังไปให้เขานั่นแหละแบบนี้คุณไปรับได้
ใครที่ฟังแล้วไม่เข้าใจผมสรุปในสรุปอีกทีกันแล้วกัน
ข้อหนึ่งห้างสรรพสินค้าจะต้องจัดพื้นที่ให้แต่ละร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า
อาหารแบบสำเร็จรูปมาวางขายได้ในจุดที่กำหนด
สอง ประชาชนไปสั่งอาหารหน้าร้านไม่ได้ต้องโทรสั่ง
แล้วทางร้านจะนำมาส่งในจุดที่ห้างเนี่ยจัดเตรียมไว้เท่านั้น
อันนี้ผมเดานะก็คืออาจจะเป็นจุดแบบที่รายเดอร์ไปรอรับอาหาร
แต่อันนี้สำหรับคนที่ไปซื้อเนี่ยไปรับตรงจากทางร้าน
โดยรายเดอร์จะต้องมารับอาหารตามจุดที่ห้างกำหนด
แล้วก็นำไปส่งตามปกติแบบที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้
ส่วนประชาชนสงสัยว่าทำไมไม่เปิดให้ประชาชนไปยืนรอซื้ออาหารในห้างสรรพสินค้านั้น
เขาบอกว่าเดี๋ยวสบคจะเป็นคนออกข้อกำหนดและรายละเอียดให้ชัดเจน
เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะครับ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะชี้แจงแล้ว
แต่ว่าคนในโลกออนไลน์ก็มีที่ยังไม่เข้าใจนะครับ
เจ้าของเพจดราม่าแอดริกนะฮะโพสต์บอกว่า
ยังไงนะ คืออยู่ในห้างแล้วก็ต้องสั่งแกรปไลน์แมนซื้อแทนเรา
อันนี้ท่านท่านไม่เข้าใจแล้วก็โพสต์แบบนี้
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปบรรดาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ผสมโรง
แสดงความคิดเห็นกันค่อนข้างดุเดือดทีมงานพยายามกรองแล้วกรองอีกกรองอีก
กรองแล้วอ่านออกอากาศได้สองตัวอย่าง ตีความไม่เข้าใจหรือเขียนไม่ชัดเจน
อ่านมาสามวันก็เข้าใจตามเดิมอีกคนมาแสดงความเห็นโดยตั้งคำถามไว้ว่า
ถ้าแต่ละร้านกำหนดจุดรับอาหารกันคนละที่เพื่อไม่ให้แออัด
แบบนี้จะต่างอะไรกับการไปเดินห้างถ้าไปตั้งกระจายกันเต็มไปหมด
อันนี้ห้างก็ต้องไปคิดต่อนะอาจจะต้องทำแบบจุดรายเดอร์หรือเปล่า
แล้วถ้าสมมุติว่าพี่ต้นพี่เบิร์ตปุ้ยสั่งพร้อมกันแล้วก็ไปวางมารุมมาตุ้มอยู่ตรงนั้น
แล้วเราจะรู้ไหมอันไหนของเราอะไรอย่างนี้นึกออกไหม
คือไอ้คนซื้อก็อาจจะต้องไปรอป่ะแล้วก็คุณสุประโชคคุณสั่งกาแฟร้าน
วิ่งมาเลย เพราะผมไปยืนรอไกล มารับไปอ่า
นี่แหละฮะไปกันอีกที่เรื่องหนึ่งเรื่องใกล้ตัวเหมือนกัน
ใบขับขี่จะหมดไหมใบขับขี่จะหมดไหม จะหมดค่ะ
ใบขับขี่จะหมดนะครับพักก่อนเพราะว่าตอนนี้กรมการขนส่งทางบกเขา
งดให้บริการเกี่ยวกับใบขับขี่ทุกกรณีใคร
ใบขับขี่หมดอายุไม่ต้องตกใจบอกพี่ตำรวจบอกพี่ช่วงนี้โควิดนะฮะ
ขนส่งเขาให้ใช้ใบที่หมดอายุไปให้ต่อได้ถึงเดือนกันยายน

พี่ตำรวจก็ต้องรู้ว่ากรมการขนส่งทางบกเขามีคำสั่งยังไงด้วยนะ
ส่วนการให้บริการด้านทะเบียนภาษีรถนะฮะ
อันนี้เรื่องตังค์เรื่องตังค์อันนี้ได้นะครับ
แต่ว่าก็ยังคุมเข้มในพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็
ปิดได้เฉพาะเคยเข้าไปใช้ไหมเลื่อนล้อต่อภาษี ผมใช้ทุกปีมันสะดวกดีนะ อ่านะฮะเอาละครับนี่แหละครับก็อีกช่องทางหนึ่งคือช่องทางออนไลน์ครับ เคยค่ะ ค่ะ
ถ้าตอนนี้เจอพี่ตำรวจโบกแล้วจะมาตรวจใบขับขี่ผมฟ้องลุงเลยนะ
ให้รู้เรื่องเลยนะครับขยับต่อไปดู